ต่อข่าวนี้คุณผู้ชมไม่รู้พระจริงหรือพระปลอม
ไปเดินอยู่ริมถนนไปโบกรถเรียรายเงินจากชาวบ้าน
ชาวบ้านเห็นช่วยตรวจสอบหน่อยแต่ว่าไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนครับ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
ศึกนะเนี่ยศึกขังวิขามินี่นะหนึ่ง ศึกขังวิขามิศึกให้นี่นะนี่คือวิธีศึกของผมนะครับ

คนละเป้งสองเป้งแต่จริงแล้วก็ปล่อยให้ไปตามกระบวนการของกฎหมายดีกว่า

ถึงแม้สองคนนี้เขาจะผิดเป็นพระปลอม
แต่ว่าพี่ผู้ชายก็อาจจะแบบไปตีหัวเขาเดี๋ยวจะมีดราม่าเกิดขึ้นหรือเปล่า
เป็นการทำร้ายร่างกายไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะ
นะฮะเนี่ยฮะก็เป็นคลิปที่มีคนเอามาโพสต์เอาไว้พี่ที่ใส่แจ็คเก็ตยีนนะครับ
นะฮะก็ยืนสั่งสอนไอ้ชายสองคนที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์
มาทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะนะคือก็ลักษณะคือตำหนิแหละครับ
คนทำให้ศาสนาเสื่อมศาสนาไม่ได้เสื่อม

นะสุดท้ายก็เลยเนี่ยเดี๋ยวจะจับศึกให้หมดเลยนะครับ
แล้วก็เอาฝาบาดฟาดไปที่หัวของชายสองคนนี้ด้วยคนละที
แน่นอนฮะคลิปนี้พอถูกโพสต์ไปก็อย่างที่เราบอกว่ามันมีเสียงออกมาเป็นสองฝ่าย
มุมหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยไอ้การทำแบบนี้ไอ้การแต่งกายคล้ายพระสงฆ์เนี่ยมันไม่ถูกต้อง
มันเป็นมิจฉาชีพไปเรียรายเงินแล้วก็เจอบ่อย
อีกมุมนึงเอาพี่อันนี้ตำหนิไปทางพี่เสื้อยีนนะ
พี่ก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรที่จะไปตีหัวเขาแบบนั้น
จะไปคุกคามข่มขู่เขาแบบนั้นเอาฝาบาดไปตีหัวเขา
มันเข้าข่ายทำร้ายร่างกายเขาแจ้งความกลับได้นะ
ล่าสุดไปคุยกันกับพี่วัฒนาคนในคลิป
แล้วโบกให้รถจอดข้างทางก็เลยเอกใจเข้าไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถามว่ามาจากวัดไหนอะไรบวชกี่พันศาแล้ว

ทุกอย่างตอบไม่ได้ไม่มีอะไรแสดงได้เลยว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมก็เลยเชื่อว่าเป็นพระปลอมไอ้ส่วนดราม่าที่เอาฝาบาทไปตีหัวยอมรับว่าผมทำไป
ทำให้หลายคนไม่สบายใจผมก็ฝากขอโทษด้วย
ล่าสุดพี่วัฒนาฝากทิ้งท้าย
สังเกตเลยนะพระปลอมพระจริงมันสังเกตง่าย

แล้วก็อย่าไปหาทำแบบนี้แล้วกันนะครับ